อีกหนึ่งเหตุการณ์ช่วยกันตามตัวคนร้ายหน่อยนะคะ

คือแบบใหม่เดี๋ยวนี้เขาจะมีเปลี่ยนที่ให้เป็นชิปการ์ดใช่ไหมคะ
เวลารูดเนี่ยต้องกดรหัสแต่ว่าใบนี้เป็นแบบเก่าค่ะ
เขาไปกดเงินแล้วอารมณ์คงรีบแหละ
คว้าเงินไปแต่ลืมหยิบบัตรออก
มีคนไปเอาบัตรเขามาแล้วก็เอาไปรูดเงินค่ะ
กล้องวงจรปิดเนี่ยจับภาพได้ชัดเจนแหละ
แต่ว่าตอนนี้ยังตามตัวไม่ได้เลยนะคะ

เผื่อใครเห็นหน้าค่าตาแล้วคุ้นว่ารู้จักหรือเคยเห็น

ใครเคยเห็นคนร้ายช่วยบอกด้วย
แล้วก็มีคลิปภาพจากกล้องวงจรปิดหลายมุมเลย

เขาก็เตือนบอกเวลาเพื่อนใช้บัตรเดบิตเสร็จอย่าลืมเอาออกจากตู้กันนะครับ
ใช่ค่ะเวลากดเวลากดเงินอย่าหยิบแต่สตางค์นะคะหยิบบัตรออกไปด้วย
เขาเล่าว่าวันที่สิบแปดมิถุนายนที่ผ่านมาประมาณทุ่มยี่สิบสองนาที
ที่นี้เป็นที่แรกที่ใช้ซื้อของหลายคนถามว่าอ้าวแล้วตอนโดนรูดเนี่ย
มันจะมีเตือนมาที่โทรศัพท์มือถือเราว่าใช้จ่ายตรงนี้ตรงนั้นไป
แต่เจ้าของบัตรไม่ได้ตั้ง ก็เลยไม่รู้มารู้ว่าตอนเช้านี่คือจุดแรกที่รูด
แล้วก็ร้านเครื่องสำอางตอนสองทุ่มยี่สิบห้านาทีค่ะ ร้านแล้วก็ห้างทั้งต่างๆนานาเนี่ย
รวมรวมหลักฐานให้มาหมดแล้วนะคะแล้วก็มีการติดต่อดำเนินการให้ทุกอย่างแล้ว
เหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นตั้งแต่ สิบแปด มิถุนายน แจ้งความไปวันที่ สิบเก้า มิถุนายน
แต่ว่าตอนนี้ยังจับตัวไม่ได้เลยค่ะเพราะฉะนั้นใครเคยเจอเคยเห็นคุ้นหน้าค่าตา
ช่วยแจ้งเบาะแสด้วยนะคะ
ค่อนข้างชัดเจนทีเดียวนะคะ ทุกจุดที่ไปรูดซื้อสินค้านี่กล้องจับได้หมดเลยนะคะ